พาคุณผู้ชมแล้วก็สองท่านไปดูอีกหนึ่งที่
ผู้สื่อข่าวของเราคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านเกาะพระนอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ไปติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็สำรวจความเดือดร้อนของประชาชน
เพราะว่าจุดนี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงนะคะ
เมื่อวานนี้มีการเพิ่มการระบายน้ำเป็นวันแรก

พื้นที่ชุมชนหมู่หนึ่งบ้านเกาะบางพระนอน
ตำบลทัพยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้นะครับ
เป็นชุมชนที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพญานะครับซึ่ง
เห็นได้ว่าจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้นะครับก็มีน้ำนี่ครับ
เริ่มเข้าท่วมบ้านประชนแล้วครับจะสูงนี่ฮะเห็นฮะ
สูงเลยข้อเท้าผมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าทางเทศบาลตำบลทัพยานะครับ
ก็เร่งให้ความช่วยเหลือสร้างแนวป้องกันน้ำเข้าท่วมชุมชนแห่งนี้ครับ
ปริมาณน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณชุมชนเกาะบางพระนอนตำบลทับยาอำเภอสิงห์บุรี
จังหวัดสิงห์บุรีสูงขึ้นหลังเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันนี้นะครับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ในชุมชนที่มีชาวบ้านอาศัยกว่า สี่สิบ ครัวเรือน ตั้งแต่อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ
เนื่องจากเทศบาลตำบลทัพยาได้เร่งทำแนวกระสอบทรายวางแนวป้องกันตลอดริมถนนครับซึ่งเป็นทางเชื่อมเข้าชุมชนบ้านเกาะบางพระนอนนะครับ
และจุดนี้ก็ยังเป็นเกาะกลางน้ำที่ในอดีตที่ผ่านมาเคยถูกน้ำเข้าท่วมขังชุมชนสูงถึงสามเมตร จนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกครับ
เมื่อน้ำเหนือไหลมาเพิ่มนะครับชาวบ้านในชุมชนก็กังวลนะครับ
รู้สึกว่า น้ำเข้าท่วมปีนี้อาจจะซ้ำรอยเหมือนปีก่อนก่อนครับ
ต่างคนต่างได้เตรียมขนย้ายสิ่งของออกนอกจากพื้นที่แล้วครับ
ตอนนี้น้ำก็ขึ้นเบาแล้วล่ะ ก็ขึ้นเรื่อย
ก็กังวลวันนี้ก็รีบกลับจากทำงานมาเก็บของขึ้น
หนีน้ำเพราะว่ามันก็ขึ้นไม่มากก็ไปเรื่อยแต่ก็ต้องเตรียมไว้
ระวังว่าคืนนี้จะท่วมหรือเปล่าไม่รู้ แล้วตอน
วันนี้เริ่มเข้าข้างหลังนี้ก่อน ตอนนี้ขึ้นไปยี่สิบเซน
แต่ว่ากลางวันนะประมาณยี่สิบเซน
เพราะทางรัฐบาลเขาจะบอกว่าน้ำจะปล่อยถ้าปล่อยมาสองพันนี่ท่วมแน่ การช่วยเหลือมันจะมันจะยาก
นายกเทศมนตรีตำบลทับยาบอกกับทีมข่าวด้วยนะครับว่าพื้นที่เกาะบางพระนอนนะครับเป็นจุดเสี่ยงน้ำที่จะเข้าท่วมเพราะเป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ทางเทศบาลก็ยังเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยจะวางแนวกระสอบทรายสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ทางเจ้าที่เทศบาลนะครับก็ได้มาดูจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงที่ต่ำที่สุดนะครับถ้าน้ำมาปริมาณมากกว่า สองพัน เนี่ยเกาะนี้จะโดนตัดขาด
เนี่ยเราว่าเอาอยู่นะครับแต่ถ้ามาถึง
สองพันสองเนี่ยนะครับเส้นนี้จะโดนน้ำ ท่วมตัดขาด
ทรายนะครับถ้าน้ำมาเนี่ยอ่า
ขอไปครับนายธนิสรบอกด้วยนะครับว่าหากเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
พื้นที่จุดนี้จะโดนตัดขาดทันทีนะครับแต่หากไม่ถึงสองพันห้าร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
ก็จะทำให้ชาวบ้านท้ายเขื่อนก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับ
ครับและจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับข้างข้างผมคือ บ้านของเจ้าของบ้านนะครับ
แต่ตอนนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกรงว่าน้ำจะเข้าท่วม
จึงได้ขนย้ายสิ่งของออกจากนอกพื้นที่ครับและเพื่อการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
ในวันพรุ่งนี้นายกเทศบาล อ่าขอไปครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทัพยานะครับก็บอกกับทีมข่าวว่า
ในวันพรุ่งนี้จะมีทหารจากมธบสิบสามนะครับ
ไม่ให้ไหลเข้าชุมชนครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
อำเภอทัพอำเภอมีนบุรีครับขอไปครับ
อำเภออินบุรีครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ